สำหรับท่านใดโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายภาคอีสาน
ต้องระวังนะเพราะว่าตอนนี้มันมียาสมุนไพรระบาด
แล้วมันมีส่วนผสมของสเตียรอยด์

แล้วตอนนี้โซเชียลเขาก็เตือนกันอีกทีนะคะว่า
ยาหมอทหารเนี่ยค่ะตอนนี้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ที่สุดถูกจับได้แล้วก็เพราะว่ามีสารสเตียรอยด์

และที่สำคัญคือเขาสวมเลขสาระบบของออยนะคะ
พบว่าเลขออยมันคือเลขของขนมขบเคี้ยวยี่ห้อนี้

แล้วก็ทำให้หลอกไม่เกี่ยวกันเลยค่ะคุณ
หลังจากที่พบยาสมุนไพรชื่อว่ายาหมอทหาร
มีสรรพคุณรักษาสารพัดโรคเลยค่ะ
อำมพลึกอมภาษณเหน็บชาเส้นตึงกระดูกทับเส้น
ปวดข้อปวดขาแล้วก็อีกมากมายหลายโรค

แล้วก็มีการแพร่ระบาดกันมากในภาคอีสาน
เป้าหมายที่เขาจะขายก็มุ่งไปที่ผู้สูงอายุที่อาจจะไม่ได้ตรวจสอบ
ยาสมุนไพรยี่ห้อนี้อ้างว่ามีเลขจดทะเบียนออย.
ที่ใช้ชื่อแล้วก็สถานที่ผลิตยา
อยู่ที่เลขที่ หนึ่งสามสี่แปดทับสองสาม ถนนสมทวินราชอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
แต่ตรวจสอบแล้วถนนสายนี้ไม่ได้อยู่ในเชียงรายนะคะ
แต่อยู่ที่มหาสารคาม
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเลขออย
ไปตรงกับผลิตภัณฑ์ขนมอบกรอบชื่อดังตะวันรสลาบนี่แหละค่ะ
ก็แสดงให้เห็นเลยว่าเจตนาไม่ดีล่ะในเรื่องของการสวมเลขทะเบียนออย.
แล้วก็ที่สำคัญนะคะยาตัวนี้มันมีส่วนผสมของสเตียรอยด์
ไม่ได้คุณภาพแล้วก็เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคด้วย
ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สี่ห้า ปีมาแล้ว
สมุนไพรแก้ปวดชุดนี้ระบาดหนักในพื้นที่จังหวัดชายแดน
ติดต่อกับสปลาวซึ่งถูกลักลอบขนมาจากจีน
ข้ามมายังประเทศไทยโดยที่ไม่ถูกต้องนี้นะคะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็เคยออกประกาศเตือน
อย่าหลงเชื่อบริโภคยาสมุนไพรชุดนี้
เพราะมีสเตียรอยด์เป็นจำนวนมาก
ต่อมาภายหลังก็เปลี่ยนชื่อ
บอกว่าจากยาหมอทหารเป็นยาหมอบุญชุดพิเศษ
ระบุผลิตที่ซอยสว่างอารมณ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองเชียงราย
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็กลับมาใช้ชื่อเดิมแต่เปลี่ยนที่อยู่

ทำให้อาจจะเกิดความเข้าใจผิด
แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคได้รับความเดือดร้อน
อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้อันนี้ก็มาเตือนกันนะคะ